ขยับต่อไปดูอีกเรื่องหนึ่งฮะมีหมอท่านหนึ่งเป็นหมอคนดังในยุคโควิด
ปัจจุบันนี้ก็คือหมอยงผู้วรวรรณหมอยงทัวร์ลงทัวร์ลงเพราะอะไร
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนกับมีคนอ่านเกมว่าท่านเนี่ย
เชียร์ซิโนแวคมากเกินไปทัวร์ลงถึงขั้นจะมีการเสนอชื่อ
ปลดหมอยงออกจากตำแหน่งฮะ นี่จริงจังขนาดนั้นเหรอจริงจัง
ผ่านเว็บไซต์ เช้ง ดอท โอ อาร์ จี ขนาดนี้เลยนะครับ
หมอยงหรือนายแพทยงผู้วรวรรณมีการเสนอลงชื่อเสนอให้มีการล่าชื่อออก
ให้ปลดท่านออกจากตำแหน่งหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ตอนนี้เท่าไหร่ละ เจ็ดพัน กว่าคือตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะ
แต่อยู่ดีทำไมหมอยงถึงโดนเรื่องแบบนี้ได้เพราะว่ามีหลายคนมองหลายทีแล้ว
ว่าหมอยงเนี่ยเสนอเหลือเกินเสนอซิโนแวคเสนอซิโนแวค
ซึ่งท่านเนี่ยถือว่าเป็นคนข้างกายนายกประยุทธ์จันโอชา
เป็นคนที่มีสิทธิ์มีเสียงดังอยู่ในสบคแต่ทำไมท่านถึงเสนอแต่ซีโนแวค
และเสนอซีโนแวคไม่พอฉีดเข็มสองไม่พอนะหมอยงเสนอฉีดเข็มสามอีก
อะไรกันนักกันหนากับซิโนแวคหมอยงมีอำนาจบารมีใกล้อยู่ในสบคขนาดนั้น
ทำไมท่านไม่เอ้ยผมเสนอยี่ห้ออื่นมาตอนนี้เลยช่วยตอนนี้เลย
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาจะสบายใจมากกว่านี้
พอท่านเสนอแต่ซีโนแวคซีโนแวคเอาละมีอะไรหรือเปล่า
ก็เลยเสนอชื่อล่าชื่อปลดท่านนะครับแต่ตัวเลขดูแล้วไม่ค่อยใหญ่โตสักเท่าไห
ตอนนี้เข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ย เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คน
เจ็ดพัน เจ็ดพันห้า เจ็ดพันสองแล้วใช่ไหมฮะ ค่ะ
ตัวเลขก็จะไปคือไม่เยอะไม่เยอะ
คือถ้าโดยปกติเยอะเนี่ยจะเป็นหลักหมื่นแล้ว
ลุไปนานแล้วนะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่เจอทัวร์ลงครับ
หมอยงทัวร์ลงขยับไปอีกหมอหนึ่งอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์ท่านให้ข้อมูลเรื่องสายพันธุ์โควิด
ที่มันอันตรายร้อนแรงขนาดนี้เนี่ยอย่างสายพันธุ์ที่เยอะจริงเลยนะ
ติดกันหนักเลยคือสายพันธุ์อัลฟ่าอัลฟ่าคือสายพันธุ์อังกฤษ
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สายพันธุ์เดลต้าคืออินเดีย
สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสายพันธุ์ล่าสุดที่ดูแล้วมีความรุนแรงคือเบต้า
จากแอฟริกาใต้เนี่ยติดกันอยู่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์
กรุงเทพเนี่ยติดสายพันธุ์อินเดียหรือเดลต้ามากสุดฮะแต่อธิบายอย่างนี้
สายพันธุ์ที่หลายคนกลัวก็คือเบต้าจากแอฟริกาใต้แรงจริง
แต่สายพันธุ์ที่มีฤทธิ์การแพร่ระบาดที่แรงและประเทศไทยต้องระมัดระวังคือ
สายพันธุ์เดลต้าของอินเดีย นะฮะอาจจะไปสายพันธุ์ไหนก็ต้องระมัดระวังทุกสายพันธุ์อยู่แล้ว อืม
ขยับไปที่โรงพยาบาลเอกชนเคาะเรียบร้อยแล้วฮะเคาะราคาค่าวัคซีน
เอกชนเคาะเรียบร้อยแล้วเข็มละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สอง เข็ม สามพันสี่ร้อย บาท
สามารถจะเริ่มจองได้อย่างเป็นทางการเนี่ยหนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
อันนี้ก็จองได้ถ้าเกิดว่าท่านไม่อยากฉีดวัคซีนที่รัฐบาลสั่งซื้อมาจากภาษีของพวกเรา
ท่านก็ควักตังค์ของท่านเท่าไหร่นะคะสองเข็ม สามพันสี่
ไม่ใช่ สามพันแปดร้อย แล้วใช่ไหมคะ ที่ไหน
ปกติตอนแรกก่อนหน้านี้บอกสองเข็ม สามพันแปดร้อย ปุ้ยโอนไปแล้วด้วย โอนไปแล้วด้วย สามพันแปดร้อย ใช่
แล้วเขาโอนคืน เขาบอกว่าเดี๋ยวจะโอนคืนส่วนต่างสี่ร้อยบาท
ที่ว่านี้แล้วก็จะจัดการเองนะฮะแต่เรื่องของนับถอยหลังดูขอบมุมจอด้านล่าง
นับถอยหลังร้อยล้านโดสฉีดไปเมื่อวานนี้อ่า
ตัวเลขรวมก่อนเก้ายังยังเก้าล้านอยู่เหรอ

กว่ามันจะผ่านแต่ละตัวได้อะเก้าล้านหนึ่งแสน
เป็นเข็มแรกเนี่ยสัก หกเจ็ด ล้านโดสเข้าไปแล้ว
เข็มที่สองก็ปลาเข้าไปเหมือนกันนะครับไป

หากจะนับถอยหลังร้อยล้านโดสภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบหก วัน

แล้วไปถึงร้อยล้านโดส สามสิบเอ็ด ธันวาคมได้

ตัวเลขวันจันทร์ก็ต่ำหลักแสนเหมือนกัน
เป็นหลักหมื่นกับการฉีดทั่วประเทศ

เพราะฉะนั้นวันละห้าแสนโดสเท่านั้น
จึงจะสามารถเป็นไปตามเป้า หนึ่งร้อย ล้านโดส
ภายในสิ้นปีนี้ได้ ต่ำกว่าเยอะเลย ต่ำกว่าเป้าเยอะเลย

กับสถานการณ์เรื่องของวัคซีนโควิดฮะ
ขออนุญาตย้อนย้อนพูดถึงหมอยงนิดนึงได้ไหมทำไมฮะ
คือจริงในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าพูดถึงความการแสดงความเห็นของหมอยงเนี่ย
สายนั้นเนี่ยโพสต์อะไรมาแล้วก็น่ากลัวตกใจ

อันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะพิจารณาครับนะฮะ
เรื่องของความเห็นจากคุณหมอว่า
จะเป็นไปในทิศทางไหนแล้วท่านจะเชื่อใครจะปฏิบัติตัวแบบไหน
ความเป็นความตายของคนนะคะคุณผู้ชม